อ่าครกหินนี่แหละ
คุณผู้ชมเคยเห็นไหมวิธีการทำ

โครกหินเนี่ยมันมีที่มาที่ไป

เขามีวิธีการทำด้วยมือแบบนี้
ตีโป๊ก ตอกลงไปอย่างนี้เหรอ?
เพื่อที่จะหล่อให้มันมาเป็นรูปก่อน
วิธีการทำไม่ใช่ง่ายนะครับ

แล้วเขาก็ผลิตกันมาหลายสิบปีแล้วคนที่นี่
สุดท้ายทำออกมาเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ค่อยกระเทาะกระเทาะออก
อื้อ ฮือ ใช่แล้วครับแล้วก็ขายเนี่ยนะทั่วไทยเลยทีเดียว
กับประสบการณ์แบบนี้หลายสิบปีที่เขาทำมารับรองครกหินที่นี่คุณภาพสุดๆเลยนะครับ
สำหรับหินที่ใช้ทำครกนะครับจะเป็นหินจากดอยโตนที่อยู่ในพื้นที่ตำบลแม่กาอำเภอเมืองพยาวครับ
เป็นแหล่งหินชั้นดีนะของจังหวัดที่หมู่บ้านนี้จะผลิตทั้งครกหินที่ทำด้วยมือ
หรือว่าครกหินโบราณ แล้วก็เป็นครกหินที่ทำด้วยเครื่องก็มีเหมือนกัน อืม
นี่แบบนี้ที่เขาทำด้วยเครื่องนะครับหมุนติ้วแต่ทำด้วยมือก็มี
แต่ละวันเนี่ยสามารถผลิตได้ สี่สิบถึงห้าสิบ ลูกนะครับ อาทิตย์หนึ่งสามารถส่งขายได้สักประมาณ
สองร้อยถึงสามร้อยลูกต่อวันต่ออาทิตย์เลยทีเดียว
สำหรับครกหินของหมู่บ้านงิ้วนะครับถือว่าเป็นแหล่งผลิตครกหินที่มีคุณภาพ
อย่างที่ผมบอกไปสามารถใช้ได้อย่างทนทานนอกจากนี้ฝีมือในการผลิตคกหินของชาวบ้านที่นี่
ทอดกันมาหลายชั่วอายุคนแล้วนะครับแล้วก็ตัวครกหินโบราณเนี่ย
ยังมีความสวยงามที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของครกหินพยาวที่เป็นที่ต้องการของตลาด
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านเป็นอย่างดีเลยทีเดียว
นี่แบบทำมือก็มีค่อยซ้อค่อยกระเทาะกระเทาะกระเทาะมันแบบนี้จนได้รูปครกขึ้นมา
กว่าจะได้หนึ่งใบนี่นะใช้ความพยายามมากเลยนะ โอ้โห
ชื่นชมนะเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้ด้วยนะคะ